เมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนเป็นตัวแทนของบันเทิงไทยรัฐนี่แหละค่ะ
หอบกระเช้านะคะไปให้ครูปุ้มฝากไปเยี่ยมครูแกหน่อย
เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะครูชนละทีตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนั่นเองค่ะ
ตามภาพที่เห็นเลยนะคะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะบันเทิงไทยรัฐเนี่ยอัปเดตข่าวครูชนละที
ผ่านครูปุ้มผ่านครูปุ้มทางโทรศัพท์ตลอดค่ะ
พอได้เจอเนี่ยโอ้โหก็ต้องกอดนิดนึงด้วยความคิดถึงเชอรี่นะคะ
ซึ่งก็ให้กำลังใจครูปุ้มคู่ชีวิตของครูชนละทีด้วยความคิดถึงจริงนะคะ
ครูปุ้มเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะเล่าจริงเล่าให้ฟัง
คือสวยขึ้นจริงนะคะถ้าครูปุ้มดูอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครูปุ้มสวยขึ้นมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูแบบสดใสแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้คือข่าวดีนะคะอัปเดตล่าสุดการรักษาครูชนละทีมีสัญญาณที่ดีขึ้นค่ะ
แพทย์ศิริราชท่านเต็มที่มากค่ะเปลี่ยนแนวทางการรักษา
ซึ่งแม้หนทางที่ครูชนละทีจะกลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จะแสนลิบหลี่ค่ะ
แต่ครูปุ้มคนนี้ก็ไม่ท้อค่ะขอไปให้สุดทำทุกวิถีทางค่ะเพื่อให้ครูเนี่ยกลับมาหายดีค่ะ
เพราะชีวิตครูปุ้มก็คือชีวิตของครูชนละทีแกบอกแบบนี้ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะครูปุ้มก็ได้ขออนุญาตทางโรงพยาบาลนะคะ
นิมนต์พระมาสวดมนต์ให้พรครูชนละทีถึงขอบเตียงเลยตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
นาดเมื่อวานนี้นะคะยุ่งแทบตายค่ะ
ครูยังแวะไปทำบุญสังขทานนะคะ
ถวายเนี่ยแหละค่ะถวายพระสงฆ์ด้วยความเชื่อที่ว่า
ผลบุญทั้งหมดจะส่งให้คู่ชีวิตครูชนละทีอาการดีวันดีคืน

ครูปุ้มไม่เจอครูปุ้มนานมากครูปุ้ม

เหมือนกันเหมือนกันคิดถึงตอนนี้อาการครูชน เป็นบวกคือดีขึ้น

ทีมแพทย์ลงมาแบบเยอะมากแล้วก็มาดูแต่ละจุดของครูชน
แล้วก็ปรับการรักษาใหม่หมดเลย
ตอนนี้ก็คือครูปุ้มจะทำให้เต็มที่เลยใช่ไหมค
คือทราบว่าครูปุ้มแบบเหนื่อยมากช่วงนี้แต่ว่าแบบอยากส่งกำลังใจครูปุ้มด้วย

คือครูปุ้มแกกั้นความรู้สึกไม่ไหวอะค่ะ
คุณผู้ชมน้ำตาก็เลยหยดแหมะลงมาเพราะว่ามันมีหลายเรื่องประดังประเดเข้า

ใช่คือปัญหาส่วนหนึ่งเลยก็คือปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้นะคะครูปุ้มก็ได้โพสต์นะคะบอกว่ามีคนอ้างสิทธิ์ลิขสิทธิ์เพลงของครูชนละที
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะครูปุ้มก็ได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดมาให้เราได้ดูกันนะคะ
ครูปุ้มยืนยันเลยนะคะว่าลิขสิทธิ์เพลงที่อีกฝ่ายอ้างนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
อยากให้แฟนทุกคนรอฟังจากทางฝั่งแกรมมี่แล้วก็ทางค่ายชัวร์ออดิโอด้วยนะคะ
โดยเร็วนี้ค่ะครูปุ้มก็จะดำเนินคำเนินทางคดีทางกฎหมาย
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับครูชนละทีด้วยค่ะ

ครูปุ้มก็ถึงกับน้ำตาตกร้องไห้ออกมาด้วยความแบบอัดอั้นตันใจค่ะว่า
ทำไมเนาะต้องมาเจอเรื่องตอนที่ครูชนละทีนอนป่วยโคม่าอยู่แบบนี้ค่ะ

ทำไมต้องมาย่ำยีกันในภาวะที่มันแสนเปราะบางแบบนี้ค่ะ
คือมันมันหลายเรื่องที่มันประดังประเดเข้ามา
โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์
มาทวงในขณะที่ครูชนกำลังนอนป่วยเหมือนคนใกล้จะสิ้นใจ

ที่ได้รับโนติสจากบริษัททั้งส่วนทั้งส่วนหนึ่ง
ขออย่าได้เชื่อขออย่าได้อะไรนะคะ

แล้วก็ไม่เคยโกงใครไม่เคยรังแก่ใคร

ครูปุ้มจะแจ้งความ จะดำเนินคดีนะคะ

แล้วก็ครูปุ้มฝากถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ว่าเดี๋ยวเร็วนี้อาจจะมีแถลงข่าวนะคะ

คือพี่แจ๊กกะรีนจะไปเยี่ยมครูชนละที
แล้วครูปุ้มเนี่ยฝากก็คือแวะนัดเจอกันระหว่างทางนะคะ
เดี๋ยวโอกาสพร้อมตอนไหนนะคะเดี๋ยวแถลงข่าวแน่นอนนะคะ

ใดก็แล้วแต่เป็นกำลังใจกับครูปุ้มด้วยนะคะ
แล้วก็ครูชนละทีหายวันหายคืนนะคะ